หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะกระทรวงคมนาคมเองก็บอกว่า
รวมถึงอาจจะปรับลด รถตู้โดยสารสาธารณะที่ขับข้ามจังหวัดด้วยนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่คิวรถตู้โดยสารที่จันทบุรีวันนี้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะภาพคนใช้รถตู้ก็บางตาลง
จากว่าหลายคนก็ยังคงกังวลเรื่องของความปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
นี่คือวินรถตู้โดยสารโรบินสันจังหวัดทบุรีนะคะ
ก็ได้หยุดรับส่งผู้โดยสารตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
จากว่าพนักงานขับรถรับส่งรถตู้โดยสารเส้นทางกรุงเทพจันทบุรี
ต้องปฏิบัติตามระเบียบกรมขนส่งทางบกที่ระบุไว้
ไม่ให้พนักงานขับรถเกินแปดชั่วโมงต่อวัน
ตลอดครึ่งวันเช้าก่อนหยุดให้บริการปรากฏว่ามีผู้โดยสารใช้บริการน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
จากว่าหลายคนก็ยังคงวิตกกังวลจากอุบัติเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้น
แม้วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของวันหยุดเทศกาลปีใหม่
ที่ประชาชนต้องเร่งเดินทางกลับทำงานในวันพรุ่งนี้
ฟังเสียงผู้จัดการคิวรถตู้โดยสารโรบินสันจันทบุรีกันหน่อยค่ะ ถามว่าผู้โดยสารหายเยอะไหมเยอะเยอะเทีเดียวแหละเพราะว่าความมั่นใจของคนเนาะความมั่นใจของผู้โดยสารที่จะใช้การเดินทาง
เกิดอุบัติเหตุด้วย ว่าบางคนขับจะได้พักมากมากน้อยแค่ไหน ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คาดว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสาร
ชนกับรถกระบะมาจากการขับรถเร็วเกินกำหนด
แล้วก็คนขับมีอาการเมื่อยล้า
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รับล่ะค่ะว่าเป็นเรื่องที่ยากในการยกเลิกการใช้บริการรถตู้สาธารณะ
แต่ก็จะผลักดันให้มีการใช้รถตู้ในการขนส่งข้ามจังหวัดให้น้อยลง
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ เราก็คิดในเรื่องของการที่จะทดแทนในเรื่องของรถตู้ให้เป็นรถที่ขนาดใหญ่มากขึ้น ซึ่งรอบของการทดแทนนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณถ้ารถรุ่นปี ห้าสอง นั้นก็อยู่ในปี หกสอง ปี หกสอง ซึ่งก็จะเริ่มเอารถขนาดใหญ่เข้ามาทดแทน แต่เราต้องให้เวลาในการปรับตัวของรถ
นายอรันศรีว่องไทยประธานคณะกรรมการกฎหมายและกฎระเบียบ
เบื้องต้นบริษัทประกันก็จะต้องจ่ายให้ผู้เสียชีวิตคนละ เจ็ดแสน บาท จากการท
ประกันภัยรถภาคบังคับ และประกันภัยรถภาคสมัครใจประเภทสามส่วนผู้ขับขี่รถตู้จะได้รับเงินชดเชยเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เพราะว่าผู้คนขับรถตู้เนี่ยนะคะเป็นผู้ที่กระทำผิดค่ะ